มีความคืบหน้าของคดีใหญ่
คดีฆ่าแม่ค้าออนไลน์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี
แล้วก็ปล่อยเสียชีวิตอยู่คาเตียงในสภาพร่างกายนั้นเปลือยเปล่า
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้ก่อเหตุ
แล้วก็เมื่อวานนี้ไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูจังหวะการจับกลุ่มตัวหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่แหละฮะเป็นนาทีที่ตำรวจไปบุกรวบตัวนะครับ
ผู้ก่อเหตุหลบหนีจากสมุทรปราการพื้นที่ก่อเหตุ

ใช่ค่ะเพราะว่าไปฆ่านางสาวจิราพร

แล้วมาจับกลุ่มตัวได้ที่อพาร์ทเมนต์ปฐุมธานี

หรือว่าในแม็กซ์อายุสามสิบสามปีนะคะ
ทีนี้ที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยที่บอกว่าถามหาโทรศัพท์เนี่ย
จากการที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยนะคะเจอมือถือสามเครื่อง
แล้วหนึ่งในนั้นเป็นไอโฟนของนางสาวจิราพรผู้ตาย
เพราะว่าเป็นทรัพย์สินของผู้ตายที่หายไปนะฮะ
และการตรวจค้นทรัพย์สินผู้ตายตรงนี้
มันจะเป็นหลักฐานมัดตัวผู้ก่อเหตุได้เป็นอย่างดีด้วยนะ

ไปสอบต่อที่สพเมืองสมุทรปราการนะคะ
แม็กซ์นี่ก็ให้การวกวนเพราะว่าเขาได้เสพยาเสพติดไป
แต่เท่าที่จับใจความได้คือก่อเหตุหนึ่งสิงหา
ทีนี้ปมที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยต่อว่าเรื่อง
ไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะเพศแข็งตัวนี่แหละค่ะ
นายแม็กซ์ก็ไม่พอใจแล้วก็บีบคอจนตาย
หลังจากนั้นหยิบมือถือแล้วก็เงินของผู้ตายไปแล้วก็หลบหนี
จากการชนะสูตรเนี่ยนะคะนางสาวจิราพรก็เสียชีวิต

และอีกอย่างหนึ่งหลักฐานที่พบในห้อง
ว่าถุงยางอนามัยใช้แล้วหลายชิ้นตัวของผู้ต้องหา
ก็สาภาพว่าคือจริงได้แกะถุงยางมาใช้จริง

ทำให้เขาไม่ได้ใช้ในการกระทำชำราวกับฝ่ายหญิง

ก็จะรู้ว่านายแม็กซ์เคยเกาะเหตุลักษณะนี้มาแล้ว
พ้นโทษแล้วก็มาก่อเหตุอีกนะคะ
ทีนี้ล่าสุดพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ครับ
ก็มีการแถลงข่าวจับกลุ่มผู้ต้องหา

คือเขามีพฤติกรรมคือใช้รูปคนอื่นไปลวงเหยื่อ
หลายพื้นที่เลยค่ะที่บางนาที่สมุทรปราการ
แล้วพอหลังจากก่อเหตุเนี่ยมีการเบิกเงินในจ้าง
แล้วก็หนีไปอยู่ปฐุมจนโดนจับได้
ทีนี้เรื่องของฆาตกรว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่า
ทางด้านพลตำรวจโทอำพลบอกว่าเดี๋ยวต้องรอ
ตรวจสุขภาพจิตของผู้ต้องหาก่อน
เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยนะคะ ผู้ตายรายนี้รู้จักทางโซเชียลแล้วก็ไม่ตรงรูปใช่ไหมเหมือนกันอะเขาไม่เอารูปไม่เอารูปหน้าตาแบบนี้ก็รูปดีๆหน่อยไปแล้วก็นัดกันคุยกันพอ
พอรู้รู้จักกันไปกันมาก็คงจะไปไปวางฟอร์มด้วยว่ามีตังมีอะไรด้วยล่ะผู้หญิงก็เลย เชิญมาเลยผู้หญิงก็ตายใจแล้วนี่ก็ มาครั้งแรกก็เกิดเหตุเลยเนี่ยก็เรากลัวเพราะว่าพฤติกรรมที่เกิดเหตุตั้งแต่ก่อนติดคุก

แต่ว่าเขาชอบทำแบบนี้
ก็เกรงว่าเดี๋ยวจะไปทำกับคนอื่น
แต่ว่าแต่ว่าลายนี้เราก็บอกไปแล้วว่า

แต่เราเตือนไปยังอย่างที่ผู้การ

มันมันอาจจะไม่ได้มีแค่ลายนี้ลายเดียว
ก็อยากจะเตือนน้องสาวทั้งหลาย
แล้วเชิญชวนคนมาเหมือนกับว่า

แล้วเกิดมีมีอะไรกัน
แล้วเชิญมาถึงกับห้องนอนห้องพัก

อันนี้คือพอหลังจากแถลงข่าวเสร็จค่ะ

สีหน้าเนี่ยเท่าที่นักข่าวของเรารายงานมาเนี่ยนะคะ

นักข่าวพยายามถามค่ะว่าอยากจะบอกอะไร

แล้วก็อยากขอโทษครอบครัวของผู้ตาย
เดี๋ยวดูภาพตอนไปถึงจุดที่ก่อเหตุหน่อยนะคะ ครับ
ตอนไปถึงเนี่ยตัวผู้ต้องหายกมือไหว้ขอขมา
ในห้องนะฮะห้องที่เกิดเหตุนะฮะ
จุดตรงนี้เป็นจุดที่เขาทำร้ายผู้ตายนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือผู้ต้องหาก็มีอาการเหมือนกับหน้ามืด

แล้วเขาก็ขอตำรวจว่าขอไม่ทำแผนต่อได้ไหม

คือให้ทำแผนตรงจุดนี้จนเสร็จ
ครับแล้วถ้าสังเกตบนเตียงเนี่ยบนเตียงก็จะมีดอกไม้อะไรเหล่านี้นะครับ

แล้วก็พบว่าที่ห้องนะฮะมีการจุดทูบจุดเทียนอะไรเรียบร้อยแล้ว

ได้มีการเชิญดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตกลับบ้านแล้วนะ

แม่ค้าก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตนะฮะ
ส่งเสียงร้องดังนานมากเลย

บอกโอ้โหมันเป็นลางร้ายจริง

แล้วก็สงสารครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ตอนที่วันวันที่เขาตาย
เป็นวันศุกร์ใช่ไหมแล้วป้าได้ยินเสียงอีกามันร้องเนี่ย
ป้าขายของอยู่นี่ตั้งนานไม่เคยได้ยินเสียงอีการ้อง
ป้าก็ว่าเนี่ยอีกามันร้องทำไมเนี่ย
สงสัยมีคนตายแน่เลยป้าก็ว่าอย่างนี้
ป้าก็บอกเพื่อนเพื่อนบอกโอ๊ยป้าก็พูดไป

เพราะว่าสมัยก่อนเขาจะว่าเป็นนกแสกเนอะ

เจออีกามาแถวนี้ไหมครับ
เคยแต่ว่าเขาก็บินแต่ว่ามันไม่มีร้องอย่างนี้

จริงคดีนี้ถือว่าปิดคดีได้เร็วนะฮะ
จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ไม่ยากนะครับ
คดีเกิดขึ้นวันที่หนึ่งกันยาใช่ไหม

วันที่หกกันยาก็เอาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพเลยนะครับ
ทีนี้มาดูฝั่งของญาติผู้ตายบ้างนะฮะ

หลังจากที่ได้ทำพิธีชาปนกิจแล้วก็นำกระดูกของผู้ตายเนี่ย
ทำบุญที่บ้านเกิดนะครับที่บ้าน
ทุ่งโป่งตำบลกุดจิกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ

บอกว่าโล่งใจที่ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วทางครอบ
ครัวเนี่ยอโหสิกรรมให้แต่ไม่ขอ
รับการขอขมาส่วนเรื่องคดีความก็จะต้องเอาเรื่องให้
ถึงที่สุดนะครับ เราก็ จะอโหสิกรรมให้แต่เราจะไม่ยอมความเราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
คือจริงแล้วเราก็อยากให้
เพราะว่าถึงเขาจะเข้าไปเขาออกมาเขาก็ต้องทำชั่วอยู่ดีเพราะคนคนเดิมก็เหมือนก็นิสัยเดิมๆคือเราไม่อยากให้เป็นพิษเป็นภัยต่อต่อต่อคนอื่นอีกต่อไป เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่แค่ก่อเหตุ คดีแค่ครั้งเดียว เออ
นี่แหละครับแล้วก็ทางญาติญาติได้ขอความเป็นธรรม
ในกรณีการเสนอข่าวและมันทำให้เกิดการเข้าใจผิด
ประมาณว่าตัวของผู้ตายใช้ร่างกายแลกเงินอะไรหรือเปล่า
ทางญาติบอกว่าขอความเป็นธรรมขอให้สื่อหลายสำนัก
ที่นำออกข่าวในทางเสื่อมเสียกับคนตายเนี่ย
ตอนนี้ครอบครัวก็ได้รับความอับอาย
และวิญญาณผู้ตายเองก็จะอยู่ไม่สุขไม่เป็นสุข
เพราะว่าไปกล่าวหาผู้ตายแบบนั้นนะฮะ
อยากให้สังคมอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร
เพียงแค่ปากคำของคนที่เป็นคนร้าย
เพราะก่อนหน้านี้ลักษณะของคนร้ายที่สารภาพออกมา
ก็พูดถึงเรื่องของการติดต่อและการจะจ่ายเงินจ่ายทองอะไรเนี่ยนะฮะ
ทางญาติบอกว่าขอให้ผลทางคดีมันออกมาชัดเจนก่อน
แต่ว่าอย่ากล่าวหาคนตายเขาบอกแบบนี้
คนร้ายคือจะพูดอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าคนตายตายไปแล้ว